สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมคะนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปประเทศไทยของเราจะเข้าสู่ฤดูแล้ง
เพราะฉะนั้นดอกบัวที่สวยงดงามแบบนี้ก็จะเหี่ยวเฉาค่ะ
แต่จะกลับมาคืนความสวยงามในช่วงฤดูฝนนั่นเอง
ส่วนในระยะนี้ค่ะมี ยี่สิบ จังหวัดที่ต้องเฝ้าระวังฝนตกหนักค่ะ
ไล่ตั้งแต่ภาคอีสานนะคะไปจนถึงภาคตะวันออกค่ะ
ได้แก่จังหวัดบึงกาฬ นครพนม สกลนคร อุดรธานี กาฬสินธุ์
ขอนแก่น มหาสารคาม นครราชสีมานะคะ ไล่ไปจนถึงจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ถ้าคุณผู้ชมพบว่าตนเองอยู่ในจังหวัดดังกล่าว

ซึ่งฝนที่หอบนำเข้ามาตกในช่วงนี้นะคะเกิดจากลมบนค่ะ
และลมทะเลที่หอบนำความชื้นเข้ามาปกคลุมประเทศไทยนั่นเองค่ะ